น้ำมันมันแพงใช่ไหมแต่ถึงแม้จะลดลงมาบ้างแล้ว
หลายคนก็บอกว่ามันมีอย่างอื่นไหมล่ะ
ที่จะเปลี่ยนแปลงจากไม่ต้องใช้น้ำมัน
เดินได้ไหมปั่นจักรยานได้ไหม
หรือ ขี่ม้าแบบน้องคนนี้ครับ หรือยังไงดี
โหนี่ผู้ใช้งานติ๊กต๊อกรายหนึ่งนะ
เขาเนี่ยเห็นน้องคนนี้ขี่ม้ามาแล้วยูเทิร์น

แล้วในจังหวะนั้นคือรถมันติดไฟแดง

ค่ะ อะบอกก่อนเลยนายคนนี้ชื่อนายอะไร
นายประเสริฐภูอินวงเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สอง
ของวิทยาลัยนาฏศิลปกาลสินครับ
ใช่แล้วค่ะคือน้องประเสริฐนี่นะ
บอกว่าเป็นคนที่เรียกว่ามีโอกาส
โอกาสดีโอกาสที่ว่าคืออะไร
ได้ไปพบกับพระอาจารย์ที่อยู่วัดป่าไม้แดง
ตำบลเหนือที่จังหวัดกาลสินนะคะ
ม้าตัวนี้แหละชื่อขวัญชัยอายุสามปี
พระอาจารย์บอกอะประเสริฐเอาไปเลี้ยงหน่อยสิ
เอาไปเลี้ยงม้าตัวนี้หน่อยพระอาจารย์ไม่อยากเลี้ยงแล้ว
เขาก็รับมาเลี้ยงม้าเอาไว้ข้างหอพัก

พอถึงเวลาไปเรียนก็ใช้ขี่แทนรถมอเตอร์ไซค์
เอางี้ละกันนะฮะพอ มาถึงที่หอพัก
ถามว่าเก็บม้าไงคุณล็อกม้าไง
ให้มันไปอยู่ไหนอะถูกไหมมันเป็นมันเป็นสัตว์ตัวใหญ่อะ
จะเอาไปจอดเรียกว่าจอดได้ไหม

เขาบอกว่าเขาก็ผูกเลี้ยงเอาไว้ข้างหอพัก

เช่นเดียวกันกับตอนที่ไปมหาวิทยาลัย
ก็ผูกเอาไว้กับต้นไม้แบบนี้
แล้วเวลาเราผูกเอาไว้แล้วยังไง

อันนั้นไม่ใช่รถคุณ ไม่มีนะ

ริงลองนึกภาพดูนะสมมุติน้องคนนี้นะ
ก็ มีแบบ ชวนสาว ไป เที่ยวหรือจะไปส่งนะ โอ้ ย

ควบม้าไปกับพี่ไหม โคตรเท่เลย ใช่

เออคนจะเหลียวมองตามแบบไม่ห่างเลยอะ
โอ้โห พาสาวซ้อนหลังไปก็คือควบม้าไปด้วยกัน

โอ้โหมนรักอ่านม้า

อะก็ชื่นชมน้องเขานะคะก็ดูแลกันไปเนาะสำหรับน้องหมาเนี่ยนะคะ

คู่กัดสะบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ